แล้วก็เกิดเรื่องราวโอ้โหตอนนี้บานปลายแล้วคุณผู้ชมนะคะ
คือนะคะร้านคู่กรณีเนี่ยเขางัดคลิปวงจรปิดมาแฉค่ะ
เมื่อเช้าเนาะบันเทิงไทยรัฐนำเสนอไปแล้วค่ะ
เปิดใจผ่านวีดีโอคอลทั้งน้ำตานะคะคืออย่างนี้

รับโทรศัพท์ตอนแบบว่าดึกแล้วนะคะ
แล้วก็วันนี้นี่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็เลยอยากจะเคลียร์นะคะ
เธอบอกว่าเธอเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจริงคุณผู้ชมนี่ค่ะ
น้องทางน้ำตาเลยทั้งผมร่วงผมแหว่งนะคะ
จนล่าสุดอาจจะโดนปลดจากงานหนังงานละครไปเลยล่ะค่ะ
เมื่อวานเนี่ยก็ร้องไห้นะคะจนน็อกไปเลยล่ะค่ะ

ผู้หญิงอะกับ คนที่ผมยาวมากอะพี่มัน คือพี่เข้าใจว่ามัน คือมันไม่ใช่เรื่องเงินเงินทองทองหรืออะไรอะพี่แต่มันเป็นเรื่องความรู้สึกอะผมพี่หนูต้องทนอยู่กับ หนูไม่รู้ว่ามันจะยาวเมื่อไหร่อะพี่ เข้าใจปะ อืมอืมอืม เออเอออย่าร้องไห้แนม
โอ้โหนี่ต้องปอบตั้งนานอะใบ

ใช่นะคะแล้วก็ที่เห็นซีแนมทำสีผมดำเนี่ย
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ไปทำที่ไหนนะคะ
ทนไม่ไหวเธอใช้ยาสระผมสีดำย้อมไปก่อน

ที่มันเสียเพราะไปทำแบบผมอีกหรือเปล่าเปล่า

ส่วนคลิปกล้องวงจรปิดที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ยค่ะ
ยอมรับว่าวันนั้นเธอโมโหจริง
แล้วก็ปัดเข้าของเขาหล่นไปจริงนะคะ

ทางฝั่งซีแนมเนี่ยก็มีคลิปเสียงเหมือนกัน

เขาแบบว่าขู่เรียกผู้อิทธิพลมานะคะ

เจอเธอเพื่อเคลียร์สักครั้งเท่านั้นแหละค่ะ
พูดกับเราดีๆเชิญเรานั่งก็ได้นั่งรอ
โมโหอยู่แล้วอะอะไรอยู่ตรงนั้นนะคุณผู้ปัดตกโดนแล้วเราโมโหเรามีสิทธิ์เพราะว่าเราไม่ไหวแล้วสรุปจบโรงแรมคือถ้านัดเจอเพื่อนโทรไปอะแล้วนัดเจอผู้คุยตั้งแต่แรกมันจบแล้วอะ ค่ะ คือล่าสุดเลยนะคะ
พี่แจ๊กกะลีนเนี่ยทางร้านผมนะคะเจ้า
ของร้านผมเนี่ยคือเข้าโรงพยาบาลไปแล้วนะพี่สาวโทรมาบอกว่าอยากให้อยากให้
พี่แจ๊กรีนช่วยนัดเคลียร์หน่อยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนัดเคลียร์ให้นะคะ
มันจะได้จบนะคะเรื่องทำผลนี่กลายเป็นเรื่องแบบสำคัญมากเลยนะ
ใช่แล้วก็มีปัญหากันมาเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเคลียร์กันแน่นอน
เดี๋ยวรอพี่แจ๊กกะรีนติดต่อก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมช่วงนี้